คุณผู้ชมครับช่วงนี้จะพาไปที่บังกลาเทศครับ
บังกลาเทศถือว่าเป็นประเทศที่ยังคงมีการพัฒนาน้อยอยู่นะครับ
แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของประชากรเร็วมาก
มากคุณผู้ชมเป็นที่ตอนนี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านคนแล้วนะครับ
ก็การผลิตในประเทศเองไม่เพียงพอความต้องการของประชาชนที่มีมากขนาดนี้
และถือว่าเป็นโอกาสสำคัญของนักลงทุนไทยครับ
ในการไปเจาะตลาดที่บังกลาเทศนะครับ
แล้วก็ไปทำการค้ากับประเทศนี้ได้ไม่ยากครับ
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ครีมเคาน์เตอร์แบนจากไทยหลากยี่ห้อ
จัดวางบนชั้นวางของยูนิตมาร์ท
ซูเปอร์ช็อปที่ใหญ่ที่สุดในกรุงทากา
เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ
ของเหล่านี้จัดวางในโซนท็อปฟอร์มทำเลที่ดีที่สุด
แสดงถึงความนิยมของสินค้าไทย
โดยกลุ่มเครื่องสำอางเป็นหนึ่งในสิบสินค้าไทย
ที่บังกลาเทศนำเข้ามากที่สุดค่ะ
เหตุผลที่เครื่องสำอางของไทยนะคะ
ได้รับความนิยมจากสาวๆบังคลาเทศ
ให้ดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ

จะมีราคาสูงกว่าสินค้าที่นำเข้ามาจากอินเดียนะคะ
แต่ว่าสาวๆก็กลับมาซื้อแล้วซื้ออีก

กลายเป็นได้รับความนิยมในตลาดที่นี่ค่ะ
นี่

ได้รับความนิยมที่นี่มาเป็นเวลานานค่ะ

แต่ก็มีส่วนดึงดูดให้ลูกค้าระดับกลาง
ถึงระดับบนแวะเวียนมาช้อปปิ้ง
ยอดขายสูงถึง เก้าสิบ ล้านตากา
หรือราว สี่สิบห้า ล้านบาทต่อเดือน
การลงทุนในบังกลาเทศนักลงทุนต่างชาติ
ที่ได้รับจากสหภาพยุโรปแคนาดาและประเทศญี่ปุ่น
เนื่องจากเป็นกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาน้อยที่สุด
คนต่างชาติสามารถถือหุ้นส่วนในกิจการได้ทั้งหมด
ประเทศจึงเริ่มเข้ามาตั้งฐานการผลิตเพื่อส่งออก
เพิ่มขึ้นร้อยละหกในช่วงสิบปีที่ผ่านมา

เพราะจำหน่ายได้ทั้งในบังกลาเทศและประเทศที่๓
โดยเฉพาะสินค้าแปรรูปจากผลไม้
คือว่าเราจะต้องมา ดูในรายละเอียด
ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยส่วนไหนเหมาะที่เราจะทำการเกษตรอะไร
เพราะว่าแต่ละแห่งเนี่ยไอ้ทรัพย์สินไอ้ทางด้านพืช ทางด้านปุ๋ยด้านอะไรในธรรมชาติเนี่ยมันแตกต่าง
เพราะค่าจ้างแรงงานที่ต่ำสูงสุดไม่เกินเดือนละ เจ็ดพัน บาทต่อคน
อัตราค่าน้ำค่าไฟถูกกว่าประเทศในแถบเอเชียใต้
สิทธิประโยชน์ทางภาษีดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาตั้งโรงงาน
ส่งสินค้าไปยังประเทศที่สามและยังเป็นแหล่งวัตถุดิบทางธรรมชาติ
อย่างน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติและถ่านหินทำให้เศรษฐกิจขยายตัวต่อเนื่อง
แต่เสถียรภาพทางการเมืองระบบสาธารณูประโภคที่พัฒนาช้า
ยังคงเป็นข้อจำกัดในการตัดสินใจสำหรับนักลงทุนทั่วโลกที่จะก้าวเข้ามาในบังกลาเทศค่ะ มาสิรีก